คุณก๊อตเขาเดินทางไปไหว้พระขอพรขอโชคลาภปู่ทาเวสวันโนที่วัดบ้านท่าเมืองค่ะอำเภอ
การงานให้หน่อยองค์ปู่ทาเวสวันองค์นี้ค่ะนักร้องหนุ่มแล้วก็
ต้องเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งเลยที่แฟนคลับพากันยกให้เป็นเจ้าพ่อใบ้เลขเด็ดไปแล้ว
ไปที่ไหนก็มีเลขแล้วเลขเขาถูกบ่อยด้วยนะ
แฟนคลับก็เลยยกตำแหน่งให้ขนาดนี้คุณผู้ชมขางานนี้ไม่พลาดค่ะ

เจ้าตัวก็เลยทำการจุดทูปหวังขอโชคลาภจากปู่ทาเวสวันโน

จุดทูบขึ้นไหว้สามดอก
ธิษฐานบอกพระพุทธศักดิ์สิทธิ
เอาถูกปักเอาทองติด

จงช่วยลูกยา

ไปต่อค่ะคนนี้อุตส่าห์ดักคอเหล่าชาวเน็ตนักเสี่ยงโชคกันแล้วนะว่า
เห็นรถคันโก้เก่าแต่โกก็เลยขอถ่ายรูปคู่กับรถ
บอกเกี่ยวกับเลขทะเบียนเด้อครับเด้อนะคะ
สลาคุณวุฒิคุณผู้ชมขานะฮะ
ยืนอยู่หน้ารถป้ายทะเบียนงองู

แฟนคลับนะที่นอกจากจะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ครูเท่มากเลยรถก็เท่ครูก็เท่ด้วย
ก็พากันโฟกัสที่ป้ายทะเบียนรถที่ครูยืนถ่ายรูปนี่แหละ
บอกว่าเลขรถเนี่ยมันสวยจังเลย
กรกฎาคมที่จะถึงนี้มาแน่นอน
พี่แจ๊กเกอรีนของเราเป็นไงคะ
เมื่อสักครู่คุณก๊อตจิรพัฒน์สามห้าหกมีหก สองเลขสองข่าว
ยังไม่หมดมีอีก มีอีกนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดค่ะคนนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากตลอดเลยนะ มีอีกเหรอ
สาวแพนกับครอบครัวเขาไปทริปไกลที่ยุโรป
ถูกต้องคุณขวัญตาถึงค่ะ ครั้งนี้เธอไปร่วมพิธีสวดถอนที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมค่ะ
สาวแพนเค้กก็โพสต์ภาพนะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าพิธีสวดถอนเออดิฉันก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
เคยได้มีโอกาสเห็นพิธีเป็นครั้งแรกค่ะพระสงฆ์คุณดูนะเรียงรายแบบนี้สามร้อยรูปค่ะ
รูป จากทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางจากวัดในยุโรปมาร่วมพิธีนะคะคุณผู้ชมขาจดไปเลยนะคะพระสงฆ์จำนวนสามร้อยรูป สามศูนย์ศูนย์ใช่ไหมจดแล้ว
ยังนะจ๊ะ บินไปรับบุญใหญ่ไกลถึงเนเธอร์แลนด์ทั้งที งานนี้แพนเค้กกับครอบครัวก็ร่วมพิธีฝังลูกนิมิตอุโบสถอนุสรณ์สารสัมพันธไมตรี สี่ร้อยสิบห้า ปีเนเธอร์แลนด์ไทย เออ เดี๋ยวนะ
ตี๕ปี๑๕ปีคุณผู้ชมค่ะตัวเลขยังไม่หมดนะนี่เขาทำพิธีกันอยู่นี่นะฮะแล้วสาวแพนก็ได้โพสต์ภาพธนบัตรที่เอามาทำพิธีด้วยนี่นะนี่นี่แบงค์นี้เลยขอดูตัวเลขหน่อยสิอันนี้แก๊งร้อยนี่เป็นแบงค์ร้อยแบบพิเศษแต่ว่าตัวเลขก็คือ๐๔๖๒๑๑๙๐๔๖๒๑๑๙รัฐบาลไทยอ่า
มาฝากคุณผู้ชม ใครจะไปรู้ว่าเลขจากงานบุญใหญ่ขนาดนี้ อาจจะให้โชคก็ได้ เอาเป็นว่าไทยเนเธอร์แลนด์ สี่ร้อยสิบห้า ปีนะคะ ส่วนเลขธนบัตรของสาวแพนเค้กก็คือ
ย้ำนิดนึงเพราะว่าอะไรแถบมันใหญ่เผื่อจะไม่เห็นกันก็เลยขอเล่าให้ฟังอ่านี่เห็นแล้ว
นี่ไงนี่ไงศูนย์สี่เป็นเลขไทยนะศูนย์สี่หกสองหนึ่งหนึ่งเก้าจดไม่ผิดค่ะเราจะรวยไปพร้อมกัน
บอกแล้วงวดที่แล้วคุณผู้ชมดิฉันจดไปจดมาปรากฏว่าเลขเข้าเป้าสามท่านด้วยกันนะคะ
คุณแจ๊กกะลีนถูกอยู่คนเดียวเลยเนี่ยนั่งกันอยู่สามคนเนี่ยหัวเดียวเลี้ยงค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงอาหาร ก็ว่าจะทักอยู่ทำไมเราไม่เห็นได้อะไรบ้างเลย ไม่